หลังจากปิดไม่ให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า แล้ว
ล่าสุดนะคะสำนักการโยธาก็ได้เข้าเร่งเคลียร์พื้นที่
และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้กลับเข้าสู่สภาพโดยเร็ว
บริเวณพระบรมมหาราชวังและท้องสนามหลวง
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวัง
ค่ะ บรรยากาศล่าสุดขณะนี้ที่บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง
เจ้าหน้าที่จากสำนักการโยธารวมถึงเจ้าหน้าที่เทศกิจ
เร่งปรับปรุงพื้นที่โดยรอบบริเวณท้องสนามหลวงทั้ง
ลื้อเต็นต์เก็บเก้าอี้และทำความสะอาดบริเวณโดยรอบ
เพื่อให้มีความสะอาดเรียบร้อยนะคะ
มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการซักซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ

โดยเจ้าหน้าที่บอกว่าจะเร่งเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จสิ้นภายในเวลาหกนาฬิกาค่ะ
ที่ตั้งใจกันทำความดีถวายแด่พ่อของแผ่นดินกันเป็นจำนวนมาก
แม้กระทั่งจนถึงตอนนี้ก็ยังมีจิตอาสาที่คอยดูแล
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะได้มีโอกาสเก็บภาพกลุ่มจิตอาสากลุ่มหนึ่ง
คือกลุ่มจิตอาสามูลนิธิป่อเต็กตึง กราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
นอกพระบรมมหาราชวัง หลังจากที่พวกเขาเสร็จสิ้นภารกิจทำความดีเพื่อพ่อ
ตลอดระยะเวลาเกือบหนึ่งปีที่ทุกคนต่างทุ่มเททั้งกำลังแรงใจแรงกายแรงใจเพื่องานนี้โดยเฉพาะเพื่อให้งานของพ่อออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดและเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ไปกราบถวายบังคมพระบรมศพให้มีความสะดวกสบายมากที่สุดถึงแม้พวกเขาจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม
นอกจากนี้หัวหน้าชุดยังได้กล่าวชื่นชมจิตอาสาทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีมาโดยตลอดและถือเป็นการทำความดีที่ยิ่งใหญ่เพื่อพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
และนี่นะคะคือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นตลอดทั้งคืนที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเกาะติดการเดินทางเข้าถวายกราบบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตั้งแต่วันที่ห้านะคะจนถึงคนสุดท้ายที่ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
รวมถึงภาพแห่งความประทับใจความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและภาพแห่งความจงรักภักดีของพี่น้องคนไทยที่เกิดขึ้นตลอดทั้งคืน
ซึ่งทีมข่าวนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณรัชนีนะคะ และแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะปิดจุดคัดกรองเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า แล้ว
แต่ยังมีประชาชนจำนวนมากเฝ้ารอในพื้นที่
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ติดตามจากคุณวิมลวรรณธรรมภักดี ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะมีการปิดจุดคัดกรอง
ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนยี่สิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
แต่สังเกตว่ายังคงมีประชาชนจำนวนมากค่ะ
ทยอยเดินทางเข้ามาขอเจ้าหน้าที่ในการเข้าคิว
ไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขณะที่เจ้าหน้าที่เทศกิจนั้นก็เตรียมที่จะเข้ามารื้อเต็นท์
รวมไปถึงทำความสะอาดพื้นที่
เพื่อให้กลับมาสวยงามดังเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
และจุดคัดกรองพระแม่ธรณีบีบมวยผมถนนราชดำเนิน
ในหลังจากที่เจ้าหน้าที่ปิดจุดคัดกรองเพื่อรอเข้ากราบ
ถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
เมื่อเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมา
ยังคงมีประชาชนบางส่วนที่เข้าจุดคัดกรองไม่ทัน
ต่างยืนมองไปเบื้องหน้าคือพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ขณะที่ประชาชนกลุ่มนี้เดินทางมาจากย่านบางนา
เพราะตั้งใจมากราบถวายบังคมพระบรมศพในวันสุดท้าย
แต่สามารถเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพได้เพียงคนเดียว
แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เสียความตั้งใจ
และจะกลับมากราบพระองค์แม้ต้องกราบบริเวณโดยรอบ
พระบรมมหาราชวังก็ตาม ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตก็คือครั้งสุดท้ายที่จะมีโอกาสที่จะใกล้ใกล้ใกล้ชิดพระองค์ท่าน นะฮะ คือพยายาม ติดต่อแล้วว่า มายังมีโอกาสก็ลองลองมา
ดูถ้าเกิดว่าสามารถที่จะเข้าได้ก็ก็จะก็จะ ก็จะยังมีหวังนะฮะแต่ถ้าเกิดมาแล้วเข้าไม่ได้ก็ยังไม่เป็นไรก็ไม่ก็ไม่ได้เสียดายหรือเสียใจฮะ ด้านเจ้าหน้าที่เทศกิจกรุงเทพมหานครและจิตอาสา
ต่างช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่บริเวณโดยรอบ
เพื่อให้ถนนราชดำเนินกลับมาสวยงามและสะอาดอีกครั้ง
เพราะหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะปิดไม่ให้บุคคลภายนอก
ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าและออก
และกรุงเทพมหานครจะเข้ารื้อเต็นท์เก้าอี้สิ่งกีดขวาง

ก่อนจะตีเส้นการจราจรบริเวณโดยรอบพระบรมหาราชวัง
เพื่อให้การเตรียมงานพระราชพิธีเป็นไปอย่างเรียบร้อย
และสมพระเกียรติมากที่สุด
จากการพูดคุยกับประชาชนที่ไม่สามารถเข้าแถว
เพื่อเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในจุดคัดกรองได้ทันต่างยืนยันว่ารู้สึกปราบปลื้มใจ
และจะเดินทางมาที่โดยรอบของพระบรมมหาราชวัง
เพื่อกราบถวายบังคมในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถนนราชดำเนินค่ะ